ไปดูเรื่องราวที่ต้องเตือนภัยกันหน่อยนะครับคือที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อโอ้โหงานนี้ไหม้ทั้งคันเลยครับ
ดูภาพเหตุการณ์ไปน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ
เมื่อช่วงเวลาสักสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็คือบ่ายสองครึ่งนะครับ
ของวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานี่แหละเกิดเหตุเพลิงไหม้
โอ้โหเพลิงนี่มันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
ที่รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
หมายเลขทะเบียน เจ็ด สาม ศูนย์ หก หก แปด สมุทรประการ
ส่วนตัวหางพ่วงเนี่ย เจ็ดแปด สี่ห้าสี่เจ็ด กรุงเทพมหานคร
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณถนนเรียบด่วนบางย่าแพรก
ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยสามคันครับ
ต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้

ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยที่ไม่มีใครนั้นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ไปถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
นายภัยทูลสิริชัยคนนี้ครับอายุสี่สิบแปดปี
ถือไมค์ไทยรัฐนี่ไม่ใช่ผู้สื่อข่าวเรานะ
แต่เป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ครับ
ก็เล่าว่าขณะนั้นขับรถผ่านมาทางนี้
พบเห็นรถคันนี้เนี่ยจอดนิ่งอยู่ในเลนทางซ้ายข้างทาง
บริเวณเรียบด่วนวัดบางย่าแพรก
อยู่มีควันสีดำมันพวยพุ่งออกมาจากตัวรถ
จากนั้นไม่กี่นาทีมีแสงที่เป็นเพลิงเนี่ย

ตัวเขาก็รีบเลยไปหาถังดับเพลิงในชุมชน

พร้อมกับโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับเพลิง
ก็ได้มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ก็ไม่พบกับตัวคนขับหรือว่าเจ้าของรถแต่อย่างใดนะ

ระบบไฟฟ้าภายในรถอาจจะเกิดลัดวงจร
จนเป็นเหตุทำให้ไฟไหม้นะครับอย่างไรก็ตาม
เจ้าหน้าที่นะครับจะประสานกองพิสูจน์หลักฐานให้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
น่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านสตาร์ทรถเช็ครถให้ดีกันก่อนแล้วกันนะคะ